หมอปลามือปราบสัมภเวษี

เดินทางไปถึงบ้านของยายสนอ

มีผีที่แบบว่ามาเฝ้าร่างของยาย
ลูกหลานเลยไม่ไหวแล้วนะ

พอหมอปลาไปถึงที่บ้าน ไม่เจอยายสนอ
มองยังไงก็หาไม่เจอไอ้สองสาว

เขาบอกว่าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ในนั้นอยู่นานสองนานเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมา
ยายน้อออกมาเถอะหมอปลามาหาถึงที่แล้ว
แต่อย่างนี้ครับยายสนอตะโกนกลับมานะ
บอกว่าขอเวลาชั่วโมงขออยู่ในห้องน้ำทำใจก่อน

ในช่วงที่ออกมาเนี่ยลูกหลานก็พยายามไปเกลี้ยกล่อมนะ
ยายหนอออกมาเถอะหมอปลาเขามามาหาแล้วเขามาดีเขามาช่วย
ในช่วงเวลาที่กำลังรอให้ยายสนอเดินออกมานะ
หมอปลาก็มีโอกาสใช่ไหมเดินไปชมรอบบ้าน
ดูตรงนั้นดูตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะเจอตรงนี้เนี่ยนะ
ก่อนที่จะเจอยายสนอเนี่ยหมอปลามีอาการแปลกครับคุณผู้ชม
ไปเจอกับหิ้งพระเก่า ตรงนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวจะได้ดูนะ
หมอปลามีอาการแบบแปลกมีอาการแบบว่า

ที่เราเคยเห็นเวลาหมอปลาเจอกับสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับ

อ้วกเลย ท่าทางอาเจียนเลย น้ำตรงน้ำตาไหลพรากเลย เฮ้ย โอ้
แถมหาวอีกต่างหากหมอปลาง่วงเหรอไม่ได้ง่วง
แต่หมอปลาเจอกับสิ่งลี้ลับเข้าให้อะครับ
ว่ากันว่าอย่างนี้เหมือนกับว่าที่นี่
ยายเหนาะเนี่ยเลี้ยงเปรตเอาไว้ไง

เลี้ยงเปรตเลยเหรอโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวมากเลยนะ
นี่ในลักษณะที่ว่าเขาเล่ามานะ
เรามาทำเป็น ซี จี เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้จินตนาการภาพตามไปด้วยนะครับ
เขาบอกว่ายายสนอเนี่ยเหมือนกับว่ามีสิ่งบางอย่างเนี่ย
เหมือนมีคนเนี่ยเอาขันมาให้
ขันห้าที่แบบว่าเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนั้นน่ะ
แล้วยังไงล่ะเหมือนกับว่าเธอน่ะเก็บมันเอาไว้อยู่นาน
เหมือนเปิดเป็นสำนักด้วยนะยี่สิบกว่าปี
เหรอ นั่นแหละฮะแล้วมันทำให้เธอมีอาการในลักษณะแบบนี้
ลูกหลานบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วยังไงหมอปลามาช่วยที
เอาล่ะแล้วเล่าให้ฟังอีกนะว่าไอ้เรื่องราวที่แบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาแฝงร่างเนี่ย
ตัวยายเองยายสนอดควบคุมมันไม่ได้
แต่พยายามแล้วนะที่จะสู้กับมันแต่สู้ไม่ไหว
แล้วอย่างนี้ไอ้ของที่ได้มาเนี่ยที่เอามาบูชาตัดสินใจเอาไปทิ้ง
พอเอามันไม่อยู่มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะกินร่างจนหมด

มันพยายามจะมาบังคับป้าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้หรอ อืม ประมาณหนึ่ง ก็เหนื่อยใช่ไหมเวลาสู้กับมัน ก็พอใช้แหละ โอ้โห
แต่ดูแล้วสงสารยายสนอเหมือนกันนะดูเหมือนแกหมดแรงอะ
ถามแล้วก็ตอบได้แบบเบาเหมือนกับว่าเธอสู้เต็มที่แล้วอะ
ทุกคนพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็พายายสนอขึ้นรถไป

แต่ยายสนอไม่ยอมอะเนี่ยดูท่าทางสิไม่ได้อยากจะไป

แต่ลูกหลานก็พยายามนะพยายามพาไป
นี่นี่คือบรรยากาศในช่วงนั้นนะคุณผู้ชมนะ

หิวหาม อุ้มพาขึ้นรถไปครับ ค่ะ
เฮ้ยแม่ จับจับจับ

จ้า

จับจับแขนท่านวะท่านมาจับขาเจอบ่อยแบบเนี้ยเจอบ่อย
โอ้โหกว่าจะเอาขึ้นรถได้ไม่ใช่ง่ายนะ
นี่ในช่วงที่พาขึ้นไปโอ้โหดูสิครับ
เศร้านะครอบครัวร่ำลาจากกันแบบนี้
เพราะจริงอยู่ด้วยกันมาตลอดไงน้องใบตองคุณชิสา
แล้วทีนี้วันหนึ่งต้องโอ้โหอยู่ ห่าง กันอะ ก็เดี๋ยวเอาผ้า ไป
เพราะว่าอยากให้หายไงก็เลยต้องพาไปรักษากับหมอปลา
หมอปลาก็บอกอย่างนี้ตอนแรกที่มาเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
และเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ตรงหิ้งพระ

เลี้ยงผีหรือว่าสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีเอาไว้แน่

อันนี้เปรียบแบบอุปมาอุปมัยให้ได้แบบนึกภาพออกเนอะ
เขาบอกว่าเมื่อเลี้ยงไว้แล้วเนี่ย
เลี้ยงแล้วมันมันไม่อิ่มหรือยังไงมันก็จะกินตัวเราไง
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเลี้ยงไม่ดีเนี่ย
มันก็จะทำร้ายตัวเราเองแบบนี้นั่นคือสิ่งที่หมอปลาบอกใช่
หมอปลาบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวยังไงซะพาไปรักษาก่อน
ถึงแม้ว่าจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ไม่ดีถึงเรื่องของวิญญาณ
แต่ก็สัมผัสได้ถึงสภาพจิตใจด้วยเหมือนกัน
อย่างนี้หมอปลาบอกว่าจะพาไปรักษาเรื่องของสภาพจิตใจก่อน
คาดว่าหนึ่งเดือนหายหมอ ปลาแกว่าอย่างนั้น อา
นายธันวานะฮะลูกชายนะครับเขาก็หวังว่าแม่จะหายนะ
ใจหนึ่งก็เป็นกังวลกลัวแหละ
กลัวว่าแม่น่ะยายสนอเนี่ยจะไปอารวาส ที่บ้านหมอปลาไง แม่
แต่หลังจากนี้ยังไงซะก็หวังว่าหมอปลาจะรักษาหาย
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรักษากับทางแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วยนะครับ
รักษาแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ